งานเดียวกันเมื่อสักครู่ได้เห็นนะคะคุณเจี๊ยบละละนาค่ะ
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นสาวข้างรักอีกคนนึงนะคะ

เขาเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่คุณผู้ชมหลังนี้
ดูภาพนะคะเป็นบ้านสิบล้านกว่าบาทค่ะ
ส่วนเรื่องที่มีภาพแฟนสาวคุณเดียใส่ชุดแต่งงาน
เจี๊ยบบอกว่าคือยังไม่ได้แต่งนะคะ

แพลนงานแต่งนี่คือยังคงมีหรือว่ายังไงไหมคะ เออ

สร้างบ้านหมดแล้วก็เหมือนต้องมาเริ่มเก็บเงินกันใหม่เนาะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราพอเราสร้างบ้านแล้วมันเหมือนเป็นเงินก้อนใหญ่
ถ้าใจเจี๊ยบเลยถ้าอยากแต่งคือเจี๊ยบอยากให้มีกฎหมายมารองรับก่อน
ถ้าเกิดมีกฎหมายแล้วเราก็แต่งก็ยิ่งแบบเหมือนมันฟินอะ
แต่งไปแล้วก็มีทั้งกฎหมายที่แบบมันได้จริงด้วยอะไรอย่างนี้
มันก็จะจะรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะมันครบสูตรอะ
เดี๋ยวนี้เป็นยุคเสรีนะคะพี่แจ๊กกะลีนก็รออยู่ค่ะ รอแต่งหญิงนะคะ
เออนึกว่ารอแต่งงาน อยู่ทุกวันแต่งหญิงอะเออ หยอกตัวเองยินดีทั้งคู่เลยค่ะ